คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้นะตามสี่แยกเราจะเห็นน้องนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนไปยืนขายนมเปรี้ยว ตามสี่แยกต่าง
น้องคนนี้ก็เหมือนกันแต่น้องเนี่ยขายนมเปรี้ยว
ถ้าเกิดใส่ชุดนักเรียนมันก็ธรรมดาไปเป็นน้องผู้ชายนะ
เขาบอกว่าต้องการสร้างสีสันและแรงบันดาลใจให้กับทุกคน
นี่ เป็นผู้ชายจริงนะใส่ชุดไทยแบบนี้ไปยืนขายนมเปรี้ยวอยู่ นี่ผู้ชาย
สี่แยกไฟแดง โบกโบกโบกสะบัดแท่นโบกโบกโบกให้ซื้อ
รถชนนะน้องเอ้ย ใส่วงใส่วิกมีดอกไม้สบายก็มา เออเออเป็นห่วง
นี่คือน้องนัทธพงศ์ทองนาคหรือว่าน้องเอิญอายุสิบหกปีครับ
ออกไปยืนใส่ชุดไทยแบบนี้
ตากแดดทั้งวันตัวดำเลยแหละคุณผู้ชม
ก็ยืนถือนมเปรี้ยวแล้วก็มีใบบอกราคา
น้องเอ๋ยบอกว่าก็ปิดภาคเรียนนะ
ก็เลยขออนุญาตครอบครัวมารับจ้างขายนมเปรี้ยว
ตามถนนสุขุมวิทย์ช่วงสี่แยกไฟแดงสัตหีบ

เพื่อหารายได้แบ่งเบาภาระครอบครัว

ทำไมไม่เอาแค่ใส่ชุดเป็นชุดไทยผู้ชายได้ไหม